เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมองไปก็เหมือนเกิดในหนังคุณผู้ชม

กระบะดำคันนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้นะ

นี่มีเก๋งดำโดนชนไปคันนึงนะ

เดี๋ยวเอาให้ดูจังหวะที่ชนเก๋งดำก่อนค่ะ
ชนกูอยู่แล้วอะ เฮ้ยทำไมชนอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะข้ามมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทำไม

ทีนี้พลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ถามไง
เขาก็ถามเหมือนอย่างที่เราถามแหละว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
พื้นที่ตรงนี้พื้นที่สพชัยพฤกษ์รับผิดชอบนะคะ

สภาพด้านหน้าน่ะมันพังยับเยินอะเนี่ยเนี่ย
แล้วกระบะคันนี้เนี่ยนะเขาไปชนอีกคันนึงคือเป็นเก๋งสีบรอน
แล้วสภาพด้านท้ายของเก๋งสีบอลดูสิคุณยุบแบบนี้
คนขับรถกระบะเนี่ยนะคะอายุน่าจะสักประมาณสี่สิบห้าสิบปี
เหมือนกับเมาอะพูดไม่รู้เรื่องเลย

ขอค้นค้นบัตรอะไรก็ไม่เจอ
ทีนี้ พอคนขับกระบะยังคุยยังเจรจาไม่รู้เรื่อง
ก็ต้องมาถามคนขับเก๋งสีบรอนที่โดนกระบะดำชน

คนขับรถเก๋งเนี่ยคือนายชัยพัฒน์นะคะ

จู่กระบะคันนี้เขามาจี้ท้ายรถผมแล้วก็เบรกอี

ผมก็พยายามเหยียบคันเร่งแต่ผมไปไม่ได้

แล้วกระบะก็เร่งเครื่องมาชนท้ายรถผม

แล้วเขาก็วิ่งมามาจี้

แต่มันไปไม่ได้แล้วมันติดข้างหน้าสองคัน
เขาก็ชะลอแล้วเขาก็วิ่งไปเลย

ถ้าผมปล่อยเขาไปได้คือเขาหนีแน่นอน

แล้วพอดีมองกระจกหลัง
เห็นสองคันข้างหลังผิดปกติ
ก็เลยแบบฉีกออก

เขาก็เลยหนีเข้าข้างข้างเขาเรียกอะไรอะ
แล้วคันนี้ก็ยังแบบฉีกกลับเข้าไป

ให้ฟังทั้งคนที่โดนกระบะชน
ฟังทั้งคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
ทีนี้ค่ะถามว่าคนขับกระบะเนี่ยยังไง

ตำรวจมาวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะ
พุ่งไป สองร้อยสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณคิดดูสิก็ต้องเอาไปสงบสติ
อารมณ์ให้ส่างเมาอยู่ในห้องขังก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะรอสอบปากคำอีกทีนึง
แปลว่าเหตุการณ์นี้มีรถสองคันนะ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปไล่บี้รถเก๋งดำ
อันนี้คันนึงนะแล้วก็อีกคันนึงคือเป็นเก๋งสีบรอนที่จอดอยู่นี่แหละ

เดี๋ยวตำรวจบอกว่าต้องไปตามรถเก๋งคันดำนี้

เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะต่อไปด้วย

โดนชนจนเห็นไหมกันชนท้ายฉีกเลย